เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาถึงข่าวกีฬาของเราแล้ว

แต่มีนักชกมา
นี่คุณผู้ชมฮะถอดเสื้อ
อดเสื้อข้างนอกนะใส่เสื้อกล้ามขาวมา
แล้วก็นี่สวมนวมมาแบบนี้
ท้าชกกันอยู่ที่บชนกองบัญชาการตำรวจนครบาล

คู่เอกคู่นี้คุณชูวิทย์ท้าชกกับคุณสันทนะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตรงนี้กันนิดหน่อยฮะ อะถือถือถือ

คุณผู้ชมฮะเป็นช่วงจังหวะที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะ
ปรีเข้าไปหานายสันทนประยูณรัฐ
ทันทีที่รถของนายสันทนะจอดที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล

หลังจากนั้นนะฮะคุณชูวิทย์ถอดเสื้อเลย

ประกาศท้าชกกับนายสันทนะเลยนะฮะ
เอานวมสีดำมาใส่โชว์สเต็ปฟุตเวิร์กมวย
ให้สัมภาษณ์บอกว่านายสันทนะ

คุณมึงจะมาร้องทุกข์สักกี่คดีก็ตาม
แต่คดีที่มีระหว่างกันนั้น

และยืนยันนะจะตามไปทุกที่ที่มึงไป
นี่คุณเล็กอย่างนะก็เนี่ย

ขณะที่คุณสันทนาก็กำลังจะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปด้วย
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ
ผมมาท้ามันแบบวิถีของลูกผู้ชาย

เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมีหมารอบกัดหรือเปล่า
ผมไม่มีผมมาตัวคนเดียว

ผมบอกให้นะผมให้มันยี่สิบคดีเลย
แต่คดีที่มันจะแพ้ผมก็คือบนศาล

เบาลงหน่อยอย่าเรียกอ่อนอย่าไปเรียกแกอ่อน

ต้องดูตอนนี้ในจังหวะนี้ที่คุณชูวิทย์เนี่ย

คุณสันทนาให้สัมภาษณ์ผ่านไมค์ผู้สื่อข่าวอยู่

เอ้า เป็นวิถีของลูกผู้ชายเว้ย

ในขณะที่คุณสันทนาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
คุณชูวิทย์ตะโกนท้าทายคุณสันทนะ

ชี้หน้ากัดฟันกรอด

แล้วก็หันมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

อยากฟังเสียงสันทนาเองไหมฟังครับ

แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ศาลหรือคุก
คุณดิฉันว่ายุขึ้นนะเพราะว่าเสียงคุณสันทนา

มึงอย่าหยุดนะ เออกัดฟันกอดๆแบบนี้ส่วนฝั่งคุณชูวิทย์ เสียงสั่นมาก

คือจังหวะนี้เป็นจังหวะพีค
บอกโอ้โหไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มาปะทะกันรุนแรงขนาดนี้มาก่อน
ครั้งที่แล้วก็ว่าปะทะรุนแรงแล้วนะ

ครั้งนี้โอ้โหด่ากันเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะฮะ
แล้วก็คุณสันทนะหันมาคุยกับนักข่าวอีก
บอกว่าตัวที่พ่นอยู่ตรงนั้นก็หมายถึงคุณชูวิทย์

คือถามว่าวันนี้คุณสันทนะมาทำไม

คือมายื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง

บัญชาการตำรวจนครบานเพื่อให้เร่งรัดคดี
ที่ร้องทุกข์กล่าวโทษคุณชูวิทย์กับพวกรวมเก้าคดี
ก็เป็นปัญหาเก่าที่ร้องกันมานี่แหละครับ
แล้วก็มีคดีที่มีการกล่าวโทษนายพันธวัฒน์หรือว่าน็อต
นะฮะน็อตกองสลากพลัสและพวกรวมอีกห้าคดี
ขณะที่คุณชูวิทย์พอรู้ว่าคุณสันทนะจะมาที่กองบัญชาการ
ตำรวจนครบานโอ้โหมาดักรอแต่เช้านะฮะ
ทำให้ตำรวจต้องจัดเตรียมกำลังมาเฝ้ารักษาความปลอดภัยกันจำนวนมาก
แล้วก็เกิดการปะทะคารมกันรุนแรงแบบนี้แหละครับ
คุณดิฉันว่าอันนี้ไม่จบเพราะว่าคุณชูวิทย์บอกเองเลยว่า
เดี๋ยวตามไปทุกที่ เดี๋ยวต้องมีอีกแน่ โอ้โห
ผมหายใจไม่ทั่วท้องเลยเล่าข่าวนี้